จบจากฟุตบอลนะครับดูฟุตบอลไทยลีกในค่ำวันนี้นะครับ
เป็นคู่นัดตกค้างระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงที่มี สิบเก้า แต้มจากเจ็ดนัด
อันดับเก้าของตารางหกนัดมีสิบแต้มนะครับซึ่งจะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกา
บีจียังเป็นทีมเดียวนะครับที่ไม่แพ้ใครในรูปการนี้

เกมนี้โค้ดโอ่งดูสิตเฉลิมแสนของบีจี
เผยว่าจะพยายามเตรียมทีมในทุกรายละเอียดให้ดีที่สุด

ส่วนผู้เล่นตัวหลักอย่างธิริพันธ์พ่วงจันทร์สหรัฐอยู่เย็น
อังเดตูเนสพร้อมเจอทีมเก่าในเกมวันนี้นะครับ
ขณะที่โบซิดานบันโดวิดโค้ดของบุรีรำ
ที่พาทีมชนะมาสองเกมติดนะครับ
เผยว่าจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อสามแต้ม
ออกมาจากรีโอสเตดียมให้ได้
ส่วนความพร้อมนักเตะอย่างเลโตคีริต
สุปโชคสารชาติแล้วก็จีดี้คายุคพร้อมแล้ว
สำหรับเกมนี้นะครับอีกคู่ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ราชบุรีมิตรผลเอฟซีทีมอันดับห้า
จะเปิดรังมิดผลสเตดียม
พบกับทูแบงคอกยูเนเต็ดรองจ่าฝูงนะครับ